วันนี้ทางสบคแถลงนะครับว่าไทยเรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่รายนะครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศเนี่ย หนึ่งร้อยสิบห้า รายนะฮะซึ่ง หนึ่งร้อยสิบห้า รายนี้ ก็มีแรงงานต่างด้าวอีก สิบสี่ รายนะครับ
แล้วก็อยู่ ในสถาน ที่กักกันของรัฐ สิบห้า รายนะครับขออนุญาตได้ กล่าว
รวมแล้วติดเชื้อสะสมตอนนี้เนี่ย หกพันสองร้อยแปดสิบห้า รายนี่รวมทั้งการระบาดในรอบแรกด้วยนะครับ
ถ้าดูเฉพาะสมุทรสาครนะครับแถลงล่าสุดเมื่อช่วงบ่าย
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครนะครับบอกว่ามีผู้ป่วยเพิ่มวันนี้ สี่สิบสอง ราย
สมุทรสาครมีผู้ป่วยสะสม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ราย
ในกรุงเทพนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มสิบเก้ารายนะครับ
ซึ่งมีสิบรายที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องมาจากจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็อีกเก้ารายอยู่ระหว่างสอบสวนโรคโดยเป็นผู้ที่พำนักในกรุงเทพสิบสอง
ส่วนที่เหลือเป็นผู้ที่เข้ามารักษาตัวในพื้นที่กรุงเทพ
มีผู้ติดเชื้อ เก้าสิบสี่ ราย แล้วก็ล่าสุดนะครับ มีการออกมาตรการนะครับ
ในการคุมเข้มพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
โคศกกอทมร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมือง
แถลงหลังการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครนะครับ
โดยระบุว่ามีมตินะครับสำหรับที่ประชุม
ออกคำสั่งปิดสี่สถานที่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในกรุงเทพมหานครเริ่มตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคม
ก็คือพรุ่งนี้ไปถึงสี่มกราคมสองห้าหกสี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับตามภาพในหน้าจอเลยนะครับ
หนึ่งคือสนามม้านะฮะนี่คือปิดนะฮะปิดสถานที่นะครับ
สนามม้าสองสนามชนไก่และสนามซ้อมชนไก่
สาม สนามชนโคสนามกัดปลาหรือสถานที่อื่นที่คล้ายกัน
แล้วก็สี่ก็คือสถานบริการที่มีการเต้นรำอาบอบนวด
การจำหน่ายสุราการแสดงดนตรีแล้วก็ร้านที่ปิดหลังเที่ยงคืน
นะฮะคือตรงนี้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าสถานบริการ
อย่างเช่นผับบาคาราโอเกะอะไรพวกนี้เนี่ย
พวกนี้ต้องปิด คือถ้าเป็นสถานบริการ เที่ยงคืน
อะไรแบบเต้นลำอาบอบนวดอะไรอย่างนี้อันนี้คุณปิดไปเลย
นะฮะอ่าแต่ถ้าคุณอยากจะเปิดคุณต้องเปลี่ยน
โฆษกกรทมบอกคุณก็เปลี่ยนรูปแบบตัวเองมาเป็นลักษณะการ เป็นร้านอาหาร
ขายอาหารทานข้าวอะไรพวกนี้แต่เที่ยงคืนคุณต้องปิด
เที่ยงคืนคุณต้องปิดนะฮะซึ่งในข้อสี่เนี่ยบอกว่า
มีเรื่องของการจำหน่ายสุราด้วยนะฮะ อาจจะหมายถึงเรื่องของการจำหน่ายสุรา
ตามร้านต่างๆหรือเปล่าหรือยังไง นี่เดี๋ยวเอาให้ชัดกันอีกทีนึง เดี๋ยวค่อย ค่อยตรวจสอบเพิ่มเติม เดี๋ยวฟังทางผู้ว่ากทมก่อนนะครับ ค่ะ เดี๋ยวรอดู รายละเอียดอืม เหตุผลที่เราจะปิดถึงวันที่ สี่ มกราก่อน คือเราต้องการจะลดผลกระทบทางเศรษฐกิจให้ได้ได้มากที่สุด อย่างที่ผม
ได้เรียนไป โดยช่วงเวลานี้เราจะต้องการดูเพราะเป็นช่วงเวลาที่หัวเลี้ยวหัวต่อ ถ้าเกิดจำนวนผู้ป่วย ลดลง แล้วก็ไม่อยู่ในขั้นที่น่าเป็นห่วงเรา
การต่อการควบคุมสถานที่เหล่านี้นะครับ การเป็นร้านอาหารทุกๆขั้น
คงทราบอยู่แล้วก็คือการจำหน่ายอาหาร แต่การจำหน่ายอาหารถ้ามีดนตรีมาเกี่ยวข้อง
ในเรื่องของนักดนตรีการแสดงยังสามารถทำได้เพียงแต่จะต้องมีมาตรการที่เข้มข้น
ที่เราได้อธิบายไปเช่นการเว้นระยะห่างการควบคุมคนเข้าสถานที่ออกสถานที่ได้
ซึ่งถ้าเกิดทำได้ก็ยังสามารถที่จะเปิดเป็นร้านอาหารได้
แต่ต้องไม่มีกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะเข้าข่ายเป็นสถานบริการนะครับ
คุณเป็นร้านที่มีดนตรีอยู่แล้วคุณก็ให้วงดนตรีของคุณเนี่ยเล่นได้
ค่ะแต่เว้นระยะห่างแล้วก็กินข้าวกินอาหารกันอย่างเดียว
เต้นไม่ได้ใช่เนี่ยประมาณอย่างนี้นะฮะ